เมื่อวานนี้นะคะคุณแตงโมก็ได้ลงรูปในไอจีค่ะ
เป็นภาพที่วีดีโอคอร์นะคะกับคุณตายมนัสมันนะคะ
จำได้ไหมคะเมื่อปีที่แล้วนะคะ
มนัสนันนะคะปานดีค่ะก็เป็นอดีตดาราดัง

เกิดภาวะที่ตกอับตอนนั้นไปนั่งขอทานที่พัทยาคุณผู้ชม
แล้วก็ถูกส่งมารักษานะคะเกี่ยวกับสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพญาค่ะ
ล่าสุดนะคะดิฉันก็พอเห็นภาพนี้โทรไปสอบถามแล้วนะคะ
ก็คือคุณตายน้องตายเนี่ยค่ะออกจากโรงพยาบาลแล้วนะ

ใช่สดใสค่ะดูจากภาพที่อันนี้คือภาพสมัยที่เขาโด่งดังเนี่ยค่ะ
คือตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่พัทยานะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าคือก็ไม่อยากให้นักข่าวไปกวนนั่นแหละค่ะ
แต่ว่าเห็นสีหน้าสีตาล่าสุดแล้วนะคะ
ก็ดีขึ้นก็ดีใจด้วยนะคะ